กันด้วยเรื่องลุคกันบ้างดีกว่า
บุคลิกภาพปกติแล้วจำครูสลากันได้ไหม

วางผ้าขาวม้าไว้ก่อน

กันคู่จ้าพี่ตายอรไทยน้องเปล่าปาวลีตบเท้าเข้ารับรางวัลเพชรในเพลง
เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติคุณผู้ชม
และความน่ารักคืออะไรนานทีปีหนนี่ศิลปินระดับประเทศทั้งนั้นเลย
เราจะได้เห็นสุดยอดสามศิลปินตัวพ่อ
ครูสลาพี่เบิร์ตแล้วก็อายม่นแค้นจ้ายืนถ่ายภาพร่วมเฟรมกันคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมทราบไหมอันนี้อยากรู้นะว่าคุณรู้กันหรือเปล่า
รวมไปถึงพวกเราด้วยรู้ไหมว่าครูสลาเนี่ยนะอายุน้อยกว่าพี่เบิร์ตนะ

ครูสลาเนี่ยเป็นรุ่นน้องนะครูสลาปีนี้อายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว
ส่วนพี่เบิร์ตที่เราเรียกกันติดปากเนี่ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ตหกสิบสี่
เออเข้าเทียนเมื่อกี้เลย
พี่เบิร์ตหกสิบสี่นะน้องก็เลยแซวกันว่า
หรือพี่เบิร์ตจะต้องเรียกครูสลาว่าอะไรล่ะ

จะมาเรียกครูสลาไม่ได้นะเพราะว่าพี่เบิร์ตเป็นพี่ไง

แล้วตอนสัมภาษณ์นี่นะพี่เบิร์ตก็ยืนอยู่ข้างครูสลา
หลุดชมตัวเองว่าพวกเราน่ะมันหกสิบปีกันแล้วนะ

ขณะที่อายมนแคนค่ะยืนอยู่ข้างตื่นเต้นกว่าใครเพื่อนเลย

แล้วก็เออพี่มนต์แคนพี่มนต์แคนก็อยู่แกมมี่อยู่มาตั้งยี่สิบปี
ก็น่าจะคุ้นเคยกันไหมล่ะกับพี่เบิร์ต

อยู่มายี่สิบปีนี่นะไม่เคยเจอ
ครั้งนี้แหละตัวเป็นเจอ จังๆ เจอ จะเออ จังจังเจอ จ้าจ้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ

เรียกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ตเรียกเต็มปากเต็มคำเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจังหวะโบ๊ะบ้ากันหน่อย

เรา หกสิบกว่าแล้วครับ
อุ้ย ไม่พูดครับ

ตัวเป็นได้ยืนยืนใกล้ท่านเป็นครั้งแรกในชีวิตผม
อยู่ตึกไม่เจอเหรอคะหรือว่า เจอเจอฮะ

สวัสดีทักทาย ท่านขนาดนี้นะครับ
ถ้าหนูแซวว่าพี่เบิร์ตตัวหอมไหมคะ

หอมไหมอู้หอมมาก
เดี๋ยวก่อนนะน่าเอ็นดูมากเลยก็เจอท่านด้วยนะคะ

ให้เกียรติไปเลย ให้เกียรติคุณผู้ชมแล้วน่ารักมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม

รังเทไปเลยนะคุณตีธนสร
หรือว่าคุณทีธนสรถ้าเชอรี่อ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ

หลังจากได้รับการโหวตจากอีสานโพล
และปีนี้นักร้องชายแห่งปีได้แก่
ม่นแค้นแก่นคูณคือคนโหวตมาเยอะคุณผู้ชมนะ
โหวตมาตั้งร้อยละสามสิบเอ็ดเนี่ยมาแบบอุ้ยมาวินเลย

ก็ได้พบปะพ่อแม่พี่น้องไปหลากหลายจังหวัด
เวลาไปร้องเพลงทำบุญตามสถานที่ต่างนะ

ส่วนตัวไอ้มนแคนไม่เคยคิดเลยว่า
ไอดังเหรอไอดังเหรอไอไม่รู้เลยเป็นลูกทุ่งธรรมดานี่แหละนะ
ใช้ชีวิตตามท้องร่องท้องนาก็เท่านั้นเอง
ไปฟังเสียงอ้ายมนแคนแก่นคูณคนดังที่ไม่รู้ตัว
คงจะเป็นการไปพบปะกันบ่อยมากนะครับนะครับ
ผมไป ไปงานคอนเสิร์ตบ่อย นะครับมีโอกาสได้ไปพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องแฟนเพลงบ่อยตัว
ดังสุดในลูกทุ่งเลยค่ะ ผลโพลจากคนอีสานให้พี่เลยปีนี้ โอ้สาธุ

ไม่กล้ารับนะครับไม่กล้ารับตำแหน่งนี้นะครับ

ถ้าหน้านี้ก็ต้องไปทำ ทำกิจกรรมของชาวไร่ชาวนา นะคะก็อยู่ ท้องทุ่งนา ค่ะ ใช่ แกเนียบ มาก อืม ค่ะ ใช่ โอ้นี่ เป็นห้าสิบที่ หล่อมาก นะ แต่คือใดๆก็คือทั้งครูสลาทั้งพี่ เบิร์ดก็ดูสดใสสมวัย หกสิบแล้วก็ยังแซ่บยังซิ่งกัน